ไปดูกันเรื่องการปะทะคารมระหว่างพี่น้องในครอบครัว

จะมีการนำเสนอข่าวไปเรื่องของการไล่ที่
เป็นที่ดินที่คุณพ่อเนี่ยแบ่งจัดสรรให้กับลูก
แต่ว่ายกที่ดินทั้งหมดให้ลูกคนสุดท้องเป็นคนจัดการ
แล้วสุดท้ายมันก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณผู้ชมลองดูเพราะว่าลูกสาวคนนี้พาเจ้าหน้าที่ไปรังวัดที่ดิน
แล้วก็จะไปไล่คนในครอบครัวให้ออกจากพื้นที่ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่คือพี่น้องเขาคุยกันจริงเหรอคะ?
คืออย่าเรียกว่าคุยค่ะอันนี้เรียกว่าปะทะคารมนะคะ
แต่เป็นพี่น้องกันจริงคุณผู้ชมบานปลายนะคะจริงค่ะ
หลังจากมีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่เราได้เคยนำเสนอข่าวไป
เรื่องของคุณพ่อนะคะมอบที่ดินให้กับลูกเนี่ย
แล้วก็ให้เอาไปจัดสรรแบ่งปันกันเอง
แล้วเนี่ยอันนี้เป็นนาทีที่ผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่
ขนาดนักข่าวอยู่นะโอ้โหยังด่ากันหยาบคายเลยค่ะนะ
แล้วพอพี่น้องมามาเจอกันแบบเนี้ยคือลูกสาวคนสุดท้องเนี่ย

แต่ยังไม่ได้จัดสรรแบ่งให้บรรดาพี่น้องด้วยกัน
ก็เป็นลูกสาวคนที่ห้านี่แหละค่ะชื่อว่าคุณนภาพร
ทีนี้เนี่ยก็คือวันนั้นที่เกิดเหตุ
มีการพาทนายความไปที่บ้านไปที่ที่ดินตรงนี้นี่แหละ
แล้วก็พาเจ้าหน้าที่จะไปทำการรังวัดที่ดิน

ไม่อนุญาตสิไม่ยอมให้ทำ
ให้เหตุผลแบบนี้ว่าพ่อเองตอนนี้ก็ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ทนายความของเนี่ยลูกสาวคนสุดท้องคนที่ห้าเนี่ย
ของคุณนภาพรกีดกันค่ะ

ทีนี้เขาก็เลยเกิดปากเสียงกันไล่กันไปไล่กันมา
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้มันไปสืบเนื่องมา
ตั้งแต่เรื่องแรกเลยก็คือลูกสาวคนที่ห้าคุณนภาพรคนนี้

ของเจ้าของที่ดินก็คือคุณพ่อที่ชื่อว่าคุณจำนงภูลแข
โดยตัวลูกสาวคุณนภาพรก็อย่างที่เป็นข่าว
ไปฟ้องไล่พ่อแล้วก็แม่ตัวเองแล้วก็ยังมีพี่น้องอีกห้าคน
ให้ออกไปจากที่ดินหกไร่สองงานเก้าสิบตารางวาที่ทุกคนปลูกอาศัยรวมกัน
ถ้าไม่ออกก็จะต้องมาทำสัญญาเช่าซื้อที่ดิน
แต่ที่ดินตรงนี้จริงแล้วความตั้งใจคือพ่อเนี่ย
จะยกให้กับลูกเอาไปจัดสรรกัน
แต่ว่าเอาให้คุณนภาพรเป็นคนเรียกได้ว่าไปจัดการให้
ก็คือให้คุณนภาพรไปก่อนแล้วคุณนภาพรไปแบ่งกันนะ
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่ตั้งแต่ให้ไปเนี่ย
คุณนภาพรไม่เคยไปจัดการให้เลย
ก็คือไม่เคยไปจัดสรรเรื่องของที่ดินแบ่งให้กับพี่น้องเลยนะ

คือวันนั้นเนี่ยคุณนภาพรก็เดินทางมาพร้อมกับทนายความ
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินด้วยนะคะ
พี่น้องอีกสองคนก็มองแบบนี้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เวลานะ
เพราะพ่อเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
และมันก็ไม่ได้มีใครจะมายืนยันชี้ชัดได้ว่าเป็นที่ดินตรงนี้
ทนายของนางสาวมณภาพรก็เลยไม่พอใจ
เกิดการโต้เถียงการบันดาลโทษะค่ะ
เกือบจะเข้าไปทำร้ายอีกฝ่าย
อะทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูลองดูจังหวะนี้แล้วกัน

เออเขาบอกเลยนะเดี๋ยวคุณไปเจอผมที่ศาลจังหวัดโคราช

ทนายบอกแบบนี้ทนายคุณภาพรนะ
อะทีมข่าวเราลงพื้นที่นะไปพูดคุยกับคุณแม่
คนเป็นแม่เนี่ยก็คือนางวงภูลแขอายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรหรอก
อย่างที่บอกไปว่าเป็นไปได้ว่าลูกสาวคนนี้
นภาพรกับลูกเขยอยากจะเอาที่ดินไว้เอง
เพราะพ่อบอกให้แบ่งไม่ยอมไปทำบอกว่าไม่ว่างตลอด
แล้วเรื่องที่นางสาวนภาพรเคยไปพูดให้ข่าวไว้ว่า
พ่อเนี่ยเอาที่ดินตรงนี้ไปจำนองมาสี่แสน
แล้วตัวนภาพรไปถ่ายออกมาไม่ใช่ความจริงนะแม่เล่าแบบนี้
แม่บอกที่ดินเนี่ยเคยไปจำนองจริง
แต่ไปถ่ายออกมาตั้งแต่นภาพรยังไม่เกิดด้วยซ้ำ
คุณผู้ชมดูสิคุณแม่ร้องไห้อะลองฟังคุณแม่เล่าดูค่ะ ถ่ายมาก่อนที่จะยกให้กับนภาพรเป็นผู้จัดการมรดก นภาพรยังเกิดมั้ง อืม แล้วทำไมมีข่าวว่านภา
เรื่องพี่น้องตีกันนะคะคุณแม่บอกว่าตอนนี้

แล้วก็มีการติดต่อให้ทางด้านของทนายสิทธามาช่วยเหลือด้วย
เดี๋ยวต้องให้ได้คุยกันนะนะแล้วก็ได้เปิดใจได้เคลียร์กันนะคะ
รวมถึงรับคุณพ่อออกมาก่อนเนาะ